แล้วก็ให้เร่งรีบในการประมูลก่อนราคานั้นจะปรับลงไปมากกว่านี้นะครับ
ขณะที่ทางด้านของกศชก็มีการเร่งจัดทำแผนการประมูลใหม่
รวมทั้งเรื่องของการทำแผนรองรับถ้าเกิดว่าไม่มีผู้ร่วมประมูลด้วยครับ
เสนอให้สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และ กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.แต่ว่าความรู้สึกมันเปลี่ยนไป
เพราะมองว่าราคานี้เป็นราคาที่ผู้ประกอบการอาจจะมาประมูลรายแรกนั้น
จึงเป็นราคาที่ผู้ประกอบการรับได้นะครับเพราะว่าราคาเท่ากับการประมูลรอบแรกนั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกันก็เห็นว่ากสทชนั้นควรจะรีบเปิดการประมูลให้เร็วที่สุด
เพราะหากประมูลช้าจะทำให้ผู้ประกอบการบางรายนั้นหันไปหาพันธมิตรอื่นเพื่อลงทุนร่วมกัน
ผลกระทบทำให้มูลค่าของใบอนุญาตนั้นลดลงด้วยครับ
นายแพทย์ประวิทย์ ลี่สถาพรวงศากรรมการกสทชประเมินว่าราคาเริ่มต้น หกหมื่นแปดพัน ล้านบาท
เป็นราคาที่ผู้ร่วมประมูลทุกรายยอมรับได้เพราะเป็นราคาที่สุดท้ายในสล็อตของการเสนอราคาครั้งที่ผ่านมาครับ
ส่วนการจัดประมูลกศชก็จะเร่งดำเนินการจัดการประมูลให้เร็วที่สุด
พร้อมทั้งเตรียมประชุมแผนรองรับกรณีที่ไม่มีผู้เข้าร่วมประมูลด้วยครับ
ขณะที่นายธวัชชัยจิตภาสนันนะครับกรรมการกสทชก็โพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัว